ดูเหมือนว่าตอนนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือที่เฮียน็อตสั่งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
ว่าแต่แฟนรายการกลับมาประจำกันที่หน้าจอกันหรือยัง
อะถ้าพร้อมแล้วเมนูเส้นก็พร้อมเฮียน็อตก็พร้อมงั้นไปลุยกันต่อเลยค่ะ
ครับตอนนี้พร้อมชิมแล้วนะครับผมกับเมนูต้นตำรับของที่นี่ก็คือ

เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือตำรับอายุทยาครับ
คือจริงร้านเราก็มีสูตรของร้านเรา
ขึ้นผมก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบมีความรสจัด กว่าเดิม
ก็เลยมาคิดกันใหม่ว่า
เราจะทำยังไงให้แบบรสชาติมันจัดจ้านเหมือน
ก็เลย เนี่ยมาลองปรับสูตรกันใหม่

เช่นจากตอนแรกเราใช้เป็นผักคะน้า

แต่หาทานได้ที่เชียงใหม่ครับผม

เพราะว่าพริกที่เราคั่วเองเนี่ยความเผ็ดมันโดดมาเลย

ก็คือครบรสอย่างที่คุณท็อปว่านะครับผมผมอยากจะลองกินนี่มากเลยลูกชิ้น นี่ลูกชิ้น อืม คือด้วย

คือเมนูนี้ถ้าเกิดว่าอยากทานแบบอร่อยใส

แล้วก็เราจะเอาเส้นเนี่ยมาลวก

เสร็จแล้วเราก็เอาไปยำ

จะใส่กุ้งแห้งป่นครับ
คือมีปรุงรสยำเบามาแล้ว

แล้วก็จะมีหอมหอมแดงเจียว

รวมรวมร้านเนี่ยเป็นร้านเส้น
เราก็มีโจทย์ใหม่เพิ่มขึ้นมาว่าเราจะเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรเพิ่มเข้ามาให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น
ผมก็เลยปรึกษากับเพื่อนที่เขาเป็นคนจังหวัดตากอะครับ

เขาก็บอกว่าเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวอันหนึ่งที่เขาแบบชอบกินมากเลยเป็นร้านโปรด
เออเนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้
เราก็เลยขอข้อมูลจากเขาซึ่งจริงๆเรายังไม่เคยไปทานของจริง
แต่เราให้เขามาชิมแล้วเขาบอกโอเคใกล้เคียง

ยังสิคะยังยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
เพราะว่ามาเชียงใหม่แล้วไม่ได้มากินข้าวซอยก็กะไรอยู่
แต่บอกก่อนนะคะว่าสำหรับข้าวซอยจานนี้ทำให้คุณผู้ชมลืมภาพข้าวซอยแบบเดิมๆไปเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าจะเด็ดดวงแปลกตาขนาดไหนยกมาเลยค่ะซิส

อันนี้เป็นเส้นข้าวซอยผัดไส้อั่วครับ

คือรสชาติเราจะเป็นไส้อั่วเลยครับเพราะว่าไส้อั่วเราทำเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา สามารถแบบแกะไอตัวไส้ข้างในมันนะครับ อ๋อ
เอามาผัด เอามาผัดแล้วมันก็จะ เข้าไปในเส้นมากกว่าเดิม อ๋ อ

ที่เป็นความเหนือเนี่ยก็ข้าวซอยก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างโด่งดังไปทั่วประเทศ

ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเส้นข้าวซอยที่เรามีอยู่ มาทำกับไส้อั่ว ซึ่งเป็นสูตรคุณย่าที่คุณพ่อแบบส่งต่อกันมา อืม
เราก็เลยลองเอาเนี่ยมาทำดู
รสชาติดีนะมันก็มีรสชาติของไส้อัวแล้วก็มีความหอมพิเศษของเขา
ในตัวเครื่องแกงที่ทำไส้อัวเนอะ ครับ
แนะนำให้มากินสดที่ร้านเนี่ยจะได้ความอร่อยมากยิ่งขึ้น
มันตัดสินใจยากมาจากเด็กคนหนึ่งที่เปิดร้านด้วยความรักด้วยความชอบของการกินก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่
แล้ววันหนึ่งก็ต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงซึ่งการแข่งขันค่อนข้างสูงนะ
ตอนนั้นเราคิดว่าเราจะเอาอะไรไปสู้คนเมืองหลวงเขาได้
ก็จริง ๆ กลัวมาก ตอนที่จะไปก็คิดกันอยู่นานว่าเราจะเอาอะไรไปดี อืม อืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาข้าวซอยไป
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของเชียงใหม่นี่แหละบ้านเกิดของเราเนี่ย

ถูกต้องหาทานยากด้วยกรุงเทพอ่า
แล้วก็ทีนี้ไอ้สูตรข้าวซอยที่เราไปสู้คนกรุงเทพเนี่ยเป็นสูตรอะไรมาจากไหน

ใช่ครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องต้องปรับ
เราก็ช่วยกันปรับอีกว่าเราจะทำยังไงให้มันอร่อยเข้มข้นมากขึ้น
แล้วก็เราก็จะมีเพื่อนๆคนกรุงเทพที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง
มาคอยชิมอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะแบบได้ยังวะได้ยังอะไรอย่างนี้
สุดท้ายพอได้กำความมั่นใจไปเต็มที่

คือจริงผมว่ามันดวงจริงนะครับ

เพราะจริงๆมันคือทำเลที่ค่อนข้างโอเคมากในกรุงเทพ
มันเป็นทำเลการแข่งขันสูงมากด้วยนะ

แพงตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะมันจะดีขนาดนี้ อืม
ปรากฏว่าแบบเออพอไปเปิดแล้วได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมาก
คิดว่าจุดเด่นของข้าวซอยของเราที่อองตองกรุงเทพเนี่ย
มันดียังไงคนถึงเข้ามาแบบไม่ขาดสายแบบนี้
ด้วยความที่เป็นอาหารที่จะต้องคนกรุงเทพจะต้องมาทานที่เชียงใหม่
แต่วันนี้เรายกเชียงใหม่ไปที่นั่น

เราให้ประสบการณ์ว่าแบบเฮ้ยมาที่อารีก็เหมือนมาที่เชียงใหม่

คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เข้าไปตรงนั้นเลย

ระเบิดร้านระเบิดร้านดังมากที่กรุงเทพนะครับผม
เมนูต่างนอกเหนือจากเมนูเส้นทางสาขาเชียงใหม่กับทางสาขากรุงเทพนี่เหมือนกันไหม

ที่นี่เราจะเจาะเมนูก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ

แล้วก็จะมีอาหารเหนือที่เป็นแบบอาหารแชร์ครับ

เอาล่ะใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ

เป็นถนนที่ขนานกับนิมมานเหมิน

เปิดเอ่อสิบเอ็ดโมงครับถึงสองทุ่ม

อารีกรุงเทพนี่เราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ เปิด สิบโมงครึ่ง

ทุกวันอยู่ปากซอยอารีหนึ่งครับ

มีขยายที่กรุงเทพอะครับเป็นข้าวซอยนั่นแหละ
อารีมันแน่นแล้วเดี๋ยวขยายหาสาขาเพิ่มดีกว่า
จะได้รับรองลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ

น้ำอองตองนั่นเองคืออะไรกับอะไร

ขอชิมหน่อยชาตินี้เกิดมาไม่เคยกินเลย อืมมันอองตองจริงๆ เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณครับ เอาเป็นว่าใครมีแผนมาแอ่วเชียงใหม่
ลืมแวะมาลิ้มลองรสชาติความอร่อยหลากหลายของเมนูเส้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออองตอง
กันได้นะคะ ส่วนชาวกรุงเทพไปสัมผัสกลิ่นอายของอาหารเหนือ และเมนูข้าวซอยกันได้ที่ร้านอองตองอารี ส่วนตอนนี้เปลี่ยน feeling จากเมืองเชียงใหม่ มาหาอะไรแซ่บๆนัวๆกันที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างดีกว่า ส่วนจะเป็นร้านไหนให้เฮียนัทของเราพาลุยเลย
จากก๋วยเตี๋ยวรสจัดจ้านที่เชียงใหม่นะครับซึ่งทำให้คุณผู้ชมสับสนกันใหญ่นะครับ
ว่าไม่รู้จัดจ้านที่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าพ่อค้านะครับเราย้ายลงมาที่ภาคอีสานกันบ้างครับผม
กับจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับร้านนี้ก็รสจัดจ้านไม่แพ้กันนะครับ
กับร้านต้นฝนก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณครับผมแหมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะเป็นอย่างไร
จะจัดจ้านแค่ไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

วัฒน์แห่งร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวต้นฝน ต้มยำโบราณ ครับ ครับ
ย้อนกลับไป หก ปีที่แล้วเนี่ยผมกับฝนเนี่ย ทำงานประจำอยู่ ครับ ครับ
แต่งานประจำเนี่ยมันก็ต้องเดินทางบ่อย ก็อยากจะมาเปิดร้านอืม
พอดีปั๊มเนี้ยเขาเปิดพอดี ฝนก็มาขอเพื่อจะมาเปิด เป็นร้านขายยา ครับ อืม

ใช่ก็ตั้งชื่อร้านขายยาไปแล้วชื่อร้านต้นฝน
ปั๊มเขาแนะนำว่าไปร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
เพราะว่ามันน่าจะเป็นอาหารนะซึ่งฝนก็ไปคุยกับผมว่า
เอาก๋วยเตี๋ยวแม่มาขายได้ไหมที่อยู่ชัยนาธ แต่ตอนนั้นนะแม่หยุดขายไปละ ครับ
ในหมู่บ้านในตำบลนั้นเขามีงาน งานประจำปีเขาเลยจัดเป็นธีมย้อนยุค เป็นโบราณ ครับ อืม ครับ
เขาก็เลยชวนแม่ที่เลิกขายแล้วเนี่ยมาช่วยขายให้หน่อยได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณให้หน่อยอ่าแล้วผมกับฝนก็เลยไปกินกัน

คือรู้สึกว่ามันน่าจะต้องมีที่ร้านที่ขอนแก่นแต่ก็ยังมันไม่ใช่ทางเราอะ
เราเรียนมาอีกแบบนึงฝนก็เรียนมาอีกแบบนึง
แล้วสุดท้ายมันเป็นร้านต้นฝนได้ยังไงล่ะ
พอมันเป็นแบบนั้นแล้วมันน่าจะลองดูนะเพราะว่ามันไม่มีนี่ที่ขอนแก่น
ก็เลยตัดสินใจเอาละตรงนี้ล่ะเปิดเลย

ก็เลยตัดสินใจเอาสูตรคุณแม่ ไปขอร่ำเรียนจากคุณแม่มา เปิดเลย
ขอแม่มาเลยชวนแม่มาดูด้วยวันที่เปิดร้านไหวไหม
เอาแม่มาด้วยพาแม่มาแม่ว่าไง
แม่บอกสวยว่ะที่ดีทำเลนี้ก็ดีรถผ่านก็เยอะคนเข้าก็เยอะนะ น่าจะน่าจะดี

ปีแล้วนะครับกับก๋วยเตี๋ยวต้นฝนอันนี้นะครับผมซึ่งเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณแบบต้มยำเลย
มันเด่นจุดเด่นของมันคืออะไรทำไมขอนแก่นไม่มีแบบนี้แล้วเราต้องเอามาให้คนขอนแก่นกิน
คือหนึ่งเนี่ยมันต้องหอมน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวความเปรี้ยวนั้นต้องมาจากน้ำมะขาม
พริกนี่ต้องคั่วใหม่สด เพราะมันจะ เปรี้ยวหวานเค็ม ก็มีเกลือนิดนึง นี่คือจุดเด่นสามจุด
จากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติทั้งหมดที่ไม่ได้ถูกการปรุงแต่งหรือเปลี่ยนแปลงสภาพมันสักเท่าไหร่ ใช่
เอาล่ะอยากจะรู้แล้วว่าเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ต้มยำของ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้นฝนเนี่ยเป็นอย่างไร

ผงหมักหรือว่าใส่สารอะไรเลย ก็พริกขั่วครับที่บอกว่าส่งตรงมาจากชัยนาท หนึ่งคือเรารู้ว่าพริกนั้นใช้พริกอะไรในการตำ อะไรครับ ทำไมต้องมาจากชัยนาทครับเพราะอะไรครับ
คือเรารู้ว่าใครเป็นคนตำครับเผ็ดจิ๊ดจ๊าดแล้วหอมด้วยนะครับ คือต้องพริกที่ชัยนาธเท่านั้น ใช่เพราะเรารู้ว่าเขาใส่ใส่อะไรในพริกนี้บางคนเราบอก
ว่าตำใช่ไหมฮะเอาไปปั่นแต่อันนี้ยังใช้ครกตำอยู่เลยครับที่ชายนาฏเลยส่งตรงมาเลย ถ้าใช้ครกตำตำด้วยมือเนี่ยมันจะหอมกว่า มันคือการตำให้มันความหอมกระจาย
ปั่นมันก็คือปั่นให้ขาดเฉย ใช่ครับ เราต้องรู้ที่มาที่ไปของมัน เราจะได้มั่นใจว่าพริกเราหอมและอร่อยจริง หัวใจของก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ต้องอยู่ที่พริกที่นี่
เขาก็เลยให้ความสำคัญกับพริกเป็นพิเศษ ซึ่งพริกป่นที่นี่ต้องส่งตรงมาจากชัยนาทเท่านั้นค่ะ
เพราะเป็นพริกล้วนๆผ่านกระบวนการตำด้วยสาก เพื่อให้ความหอมของพริก
แตกตัวออกมา แค่ฟังที่มาของพริกก็ซีดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วนี่อะไร นี่คืออย่างที่บอกนะว่าเป็นส่วนผ
ครับผมสั่งเมนูแล้วกัน

โมงจนถึงประมาณแปดเก้าโมงก็เริ่มขายได้ ก็ปรุงรสด้วย แล้วเราต้องปรุงรสด้วยอะไรไหมครับ

เท่านั้นเองนะครับผมอ้าวเส้นเรามีอะไรบ้างครับเส้นที่นี่ ก็มีเล็กใหญ่เหลือง
ขาววุ้นเส้นครับเหลืองก็คือบะหมี่ ครับ ครับครบทุกอย่าง ที่เป็นเส้นยอดนิยมอยู่แล้ว ครับผมอะสั่งเมนูแล้วแล้วกันเอาทั้งต้มยำแล้วก็เอาทั้งเย็นตาโฟด้วย ได้ครับต้มยำแห้งแล้วก็เย็นตาโฟ เดี๋ยวผมไปนั่ง ครับต้มยำผมแนะนำต้มยำแห้งนะครับ รับรองว่าอร่อยครับ ครับ

เชื่อมากๆเลยค่ะว่าเขาคือตัวจริง
เสียงจริงของวงการก๋วยเตี๋ยวตัวจริง
แต่เอาเป็นว่าก่อนจะไปซีดกับเมนูต้มยำแบบฉบับโบราณ
พักกันสักครู่อย่าลืมหยิบน้ำหยิบท่ามาเผื่อเฮียเขาด้วยล่ะ